คุณผู้ชมฮะมาดูเรื่องของชาวบ้านหน่อยกับความเชื่อกันหน่อยนะฮะ
กระสือครับธรรมดาจะเห็นแบบโอ้โหแสงไฟเป็นเขียวบ้างแหละแดงบ้างแหละ

แต่ทีนี้โอ้โหเห็นเป็นกระสือลากไส้ยาวย้วยลงมา

หล่อแล้วมันก็เห็นด้วยนะมันเห็นชัดด้วยนะไอ้ที่มันยาวนี่อย่างนี้
คุณผู้ชม แต่คุณผู้ชม ไส้ยาวมากเลยนะ

ไส้มันตรงคิ้วสวัยไปหรือเปล่าอะบางคนบอก
อย่าเพิ่งปักใจเชื่ออะไรทั้งนั้นนะฮะถ้าตามความเชื่อชาวบ้าน
หรือแม้แต่เป็นคุณขวัญคุณน้ำแข็งคุณผู้ชม
ถ้าเห็นแบบนี้ตอนตีสี่คุณจะคิดว่าใครมาเล่นว่าวตีสี่ปะล่ะ
มันก็ต้องตกใจกลัวแหละเอ๊ะคุณแล้วคุณเล่าข่าวนี้ดิ
ฉันต้องถอดหัวไหมวันนี้ อ่าคุณไม่ต้องถอดนะ
เดี๋ยวไปดูว่าข่าวนี้จะมีถอดหัวหรือเปล่านะฮะ
คือเขาบอกว่ายายเตี้ยยายเตี้ยเป็นชาวบ้านนาสมบูรณ
ตำบลท่าศรีดาอำเภอหนองพอกจังหวัดร้อยเอ็ด
บอกว่าโอ้ยนี่คืนวันพระใหญ่คืนออกพรรษา ยี่สิบเก้า ตุลา
เห็นแบบนี้ฉันก็เชื่อไปว่าเป็นผีโพรงผีกระสือแหละ
เพราะดวงไฟประหลาดแบบนี้ลอยไปลอยมาแถมยังลากไส้ยาวย้วยอีกนะฮะ
แล้วก็ไม่ใช่โดรนแน่นอนถ้าเป็นโดรนมันอาจจะต้องมีเสียงนะฮะ
แต่อันนี้ไม่มีเสียงเลยไร้เสียงแต่มีแสงเท่านั้นเอง
ก็อยากให้มีการพิสูจน์กันหน่อยผู้รู้จะพิสูจน์แบบไหนก็ตามเนี่ย
ขอให้มาพิสูจน์กับชาวบ้านกันหน่อยนะครับ
คุณผู้ชมฮะเรื่องแบบนี้ไทยรัฐสนใจไหม
ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีของเราลงพื้นที่ไปยังวัดบ้านนาสมบูรณ์ตำบลท่าศรีดา
อำเภอหนองพอกจังหวัดร้อยเอ็ดร้อยเอ็ด
จุดที่ชาวบ้านบอกว่าเจอไงเจอเมื่อกี้ ตรงกอไผ่เนี่ย
หลังบ้านของยายเตี้ยซึ่งอยู่ติดกับวัดเนี่ย
เตี้ยหรือคุณยายบุญยืนอินทิราอายุห้าสิบห้าปี
ยายเตี้ยซึ่งเป็นผู้พบเห็นดวงไฟเล่าให้ฟังบอกว่า
วันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาตอนตีสี่ฉันตื่นมากลางดึก
ฉันกำลังเดินเข้าห้องน้ำหลังบ้านเห็นดวงไฟประหลาดนี่แหละ
หางยาวไฟกระพริบวูบวาบวาบออกมาแบบนี้ที่กอไผ่หลังบ้านนะ
ฉันก็ว่าเป็นกระสือลากไส้แน่นอนหรือว่าเป็นผีโพรงแน่นอน

ไปอุ้มพระพุทธรูปในบ้านมานอนกอดเลยนะด้วยความกลัว

ที่เคยพบในพื้นที่อำเภอเมืองสวงจังหวัดร้อยเอ็ดมาก่อนหน้านี้แล้ว
ทีนี้นักข่าวของเราก็เก่งนะ
ต้องไปหาคำตอบของดวงไฟปริศนามาให้ได้
คุณผู้ชมครับได้เวลาเฉลยแล้วนะครับ
คุณผู้ชมว่าผีกระสือหรืออะไรครับ คุณผู้ชม เราเฉลยว่านั่นคือ ไม่ใช่ ว่า
เด็กน้อยคนนี้ เอา ไฟมาให้ดู พี่นัก ข่าวครับ ยังไง นะ อ๋อ ค่ เออ
พี่นักข่าวเชื่อผมอย่าไปเชื่อผี
ทรงกลมมีไฟมันเปลี่ยนสีได้เจ็ดสีนะ
แล้วผมเอาไปประดับตกแต่งว่าวฮะแล้วมันลอยอยู่บนท้องฟ้านะฮะ
วิชาอะไรลูกอันนี้วิชาอะไรลูก
คุณครูสั่งการบ้านให้ทำส่งเปิดเทอมน่ะใช่ไหม
ก็เพิ่มความสวยงามให้กับว่าวนะฮะ
แล้วพอลอยขึ้นไปนะมันมีหางใช่ไหมฮะ

มันไม่ใช่กระสือฮะมันคือไฟที่ผมประดับว่าวไว้ฮะ
ขณะที่พระอาจารย์อาจีรวัตรท่านเจ้าอาวาสวัดนาสมบูรณ
ก็เผยถึงที่มาว่าทำไมต้องมีว่าวแบบนี้
คือแบบบอกว่าช่วงวันออกพรรษาแหละ

ยายเตี้ยบอกว่าพบดวงไฟประหลาดที่กอไผ่หลังบ้าน
ก็เลยไปขอดูคลิปและเอามาเปรียบเทียบว่าแสงไฟดังกล่าว
ก็เลยให้เด็กลองเอามาติดใหม่แล้วปล่อยว่าวที่ติดไฟ
ขึ้นไปบนฟ้าอัดคลิปไปให้ยายเตี้ยดูใหม่

อ๋อใช่แล้ว แบบ เดียวกันเลยจ้า ยาเตี้ยเชื่อไหมยาเตี้ย เชื่อ

ที่อาจจะเห็นดวงไฟยามค่ำคืนแบบนี้
ขอให้พิจารณาไต่ตรองซะก่อน

เพราะว่าอาจจะเกิดอันตรายต่อสุขภาพจิตได้นะฮะ